ก่อนหน้านี้มีข่าวแล้วก็มีการแชร์กันในโลกโซเชียล
ที่ไปพบหมึกวงน้ำเงินหรือว่าหมึกบลูริง
ซึ่งมีพิษร้ายแรงขายอยู่ในห้าง
มาตอนนี้ครับมีคนไปพบขายอยู่ในตลาด
นัดป้นกับหมึกที่จังหวัดระนอง
ซึ่งชาวบ้านที่ซื้อก็กำลังจะนำไปประกอบอาหารนะครับ
แต่ว่าเอกใจเพราะว่าเคยเห็นข่าวเรื่องนี้มาก่อน
จึงรีบประสานเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปตรวจสอบครับ
หมึกสายสีน้ำเงินหรือหมึกบูริง

ชาวบ้านตำบลจอปรอำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง

ที่ตลาดนัดแห่งหนึ่งใกล้หมู่บ้าน
เพื่อทำอาหารกินกันในครอบครัว
เมื่อกลับถึงบ้านพบว่ามีหมึกตัวหนึ่ง

พี่เขยถึงกับเอ่ยปากทักว่าแปลกและสวยดี
ตกเย็นนางสาวสุภานนท์เดินไปเปิดตู้เย็นอีกครั้ง
เพื่อนำหมึกตัวดังกล่าวมาทำผัดเครื่องแกงเป็นมื้อค่ำ
แต่พี่สาวเห็นเลยทักว่าลักษณะคล้ายกับหมึกมีพิษ
ที่กำลังตกเป็นข่าวว่ามีห้างชื่อดังมาวางขาย
ได้ประสานไปยังสถานีประมงทะเลจังหวัดระนองตรวจสอบ
ไปตลาดตอนเช้าค่ะ พอดีไปซื้อไวน์
แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้ปลาหมึกนี้มาค่ะ

บ่อยคือนานจะมาสักครั้ง
แต่ก็ไม่ทราบว่าเขารับมาจากที่ไหนเหมือนกันคือไม่ได้ถามอะค่ะ
ด้านนายมนตรีสุมนทานักวิชาการประมงชำนาญการ
สถานีประมงทะเลจังหวัดระนองบอกว่า
หมึกดังกล่าวเป็นหมึกสายวงน้ำเงินหรือหมึกบูริงจริง
พบได้ทั้งทะเลอ่าวไทยและอันดามัน
ซึ่งเป็นหมึกที่มีพิษร้ายแรงมาก
หากถูกกัดจะเสียชีวิตได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาที
หึกบูริงปกติแล้วไม่นิยมนำมาประกอบอาหาร
จึงไม่พบรายงานว่ามีบุคคลที่กินเข้าไปแล้วเกิดอันตราย
โดยต่อมมีพิษหมึกชนิดนี้จะอยู่ที่ปาก

ดังนั้นหากได้รับพิษจะต้องถูกกัดเท่านั้น
และพิษของหมึกบูริงนี้ไม่สลายเมื่อถูกความร้อน
หากนำไปปรุงอาหารจนสุกแล้วรับประทาน
ก็เสี่ยงจะเกิดอันตรายได้
ซึ่งพิษของหมึกชนิดนี้ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาท
ทำให้มีอาการคล้ายเป็นอัมพาต
หายใจไม่ออกเนื่องจากกล้ามเนื้อกระบังลม
และหน้าอกไม่ทำงานเป็นสาเหตุให้เสียชีวิต
วิธีการปฐมพยาบาลหากถูกกัด

และรีบนำส่งโรงพยาบาลโดยด่วน

ถ้าช่วยชีวิตเป็นผลผู้ป่วยจะฟื้นเป็นปกติ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน